การตายปริศนาตายแปลกแบบนี้นะครับเพราะว่าตายอยู่ในมือตักของรถแบ็ค โฮ นะฮะคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้นะครับเนี่ยไปนอนคุดคู้ ค่ะ ใช่
อยู่บนมือตักของรถแบ็คโฮ แล้วเสียชีวิต อืม
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรกันแน่ระหว่างหนึ่ง
คือหนาวตายค่ะสองมีโรคประจำตัวสาม

หรือสี่เมาสุราอย่างหนักแล้วมาเสียชีวิตตรงนี้นะครับ
ตำรวจสพนขามรับแจ้งเหตุมีคนนอนเสียชีวิตภายใน
เขาเรียกว่ามือตักหรือว่าบุ้งกี่ของรถแบ็คโฮลตรงนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณวัดหนองคล้าตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
นอนคดคู้อยู่ในมือตักรถแบ็คโฮ
ทราบชื่อก็คือนายอัครชัยอุปรปุ้ยอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ

สภาพศพคือมีเลือดออกจากปาก
แต่ไม่พบร่องรอยหรือว่าบาดแผลจากการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตอยู่ตรงนี้คุณในมือตักตรงนี้

ทีนี้คนพบศพคนแรกเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ

ในช่วงเช้าวันนี้เดินมาที่รถแบ็คโฮล
พบเหมือนมีร่างอะไรอยู่ในบุ้งกี่นะครับ
พอเข้าไปดูใกล้เอาใบหน้ามีเลือด
แล้วก็ตัวซีดแล้วนะฮะ
ก็เลยรีบโทรให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบครับ
ส่วนชาวบ้านบริเวณที่เกิดเหตุให้การกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าผู้ตายเป็นคนติดสุราอย่างหนัก

เมื่อวานนี้ได้มาขอเงินไปซื้อเหล้าบริเวณร้านค้า

แต่ไม่มีใครขายให้นะครับ

แต่เขามาขอซื้อเหล้าบริเวณร้านค้า

เพราะรู้ว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหเวลาดื่มดื่มหนัก

แล้วก็ตอนที่มาขอซื้อก็คือเมามากมาแล้วนะฮะ
ตำรวจบอกแบบนี้เบื้องต้นสันนิษฐานว่า
อาจจะเสียชีวิตจากเรื่องของอาการลงแดง
จากการติดแอลกอฮอล์อย่างหนักทำให้เสียชีวิต
หรืออาจจะหนาวตายครับ
จากการเข้าไปนอนในบุ้งกี่หรือว่ามือตักตรงนี้
โดยที่ไม่มีเครื่องป้องกันเครื่องนุ่งห่มกันหนาว

ให้มารับศพไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปนะคุณนะ
เป็นการตายแปลกตายปริศนาอยู่ในนี้ฮะ

สันนิษฐานกันนะคดคู้อยู่ตรงนี้เพราะหนาวหรือเปล่า